เรามาดูความคืบหน้าโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศกันบ้างนะคะ
คุณตูนบอดี้แลมขวัญใจวัยรุ่นและขวัญใจพี่น้องประชาชนคนไทยตอนนี้ก็ออกวิ่งกันอย่างต่อเนื่องแล้ว
จากยะลาเช้านี้คุณผู้ชมแล้วตอนนี้เนี่ยทุนที่ได้รับการสนับสนุนก็มีมากกว่า หกสิบแปด ล้านบาทแล้ว
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สี่นะคะของนักร้องหนุ่มตูนบอดี้แลมหรือนายอธิวราคงมาลัย
ในโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศออกสตาร์ทจากจังหวัดยะลาตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
พร้อมกับแฟนสาวก้อยรัชวินและทีมงาน
วันนี้ออกก่อนเวลานะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกตลอดต่อเนื่องถือว่าเป็นอุปสรรคก็เลยรีบทำเวลากันหน่อย
ประชาชนชาวยาลาจำนวนมากก็ออกมาให้กำลังใจกันอย่างเนื่องแน่นเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ร่วมการบริจาคเงินตามกำลังตั้งแต่สิบบาทไปจนถึงพันบาท
ตอนนี้ยอดรวมบริจาคมีมากกว่า หกสิบแปด ล้านบาทแล้วนะคะ
ส่วนบรรยากาศการวิ่งช่วงเช้าก็ยังคงมีฝนตกตลอดเส้นทางค่ะ
ทำให้สภาพร่างกายของคุณตูนนั้นก็จะต้องสู้อีกเยอะแล้วก็เริ่มอิดโรย
ซึ่งเมื่อครบสี่วันก็จะหยุดพักหนึ่งวันตามแผนที่กำหนดเอาไว้
วันนี้มีจุดหมายอยู่ที่วัฒนาพิมุกอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
รวมระยะทาง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ
นี่แหละบรรยากาศที่เรียกว่าจะต้องวิ่งฝ่าสายฝน
ต้องสู้มากเลยทั้งกายและใจนะคะ

คุณตูนบอดี้แลมวิ่งไปถึงสถานสงเคราะห์เด็กชายจังหวัดยาลา

มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กในสถานสงเคราะห์แห่งนี้สองทุน

มอบเงินบริจาคให้กับหน่วยงานองค์กรต่างทุกจังหวัดเลย